มาถึงกรณีของพ่อค้าพีช

วันนี้เป็นภาพในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พีชอยู่คุกนอนไม่หลับ
พาชี้จุดโพสต์ภาพในปั๊มน้ำมัน
โอ้คุณแล้วก็ภาพลงหน้าหนึ่งวันนี้ดิฉันมองหาไหนนะไหนนะพ่อค้าพีชคือภาพวันนี้
มันไม่เหมือนวันก่อนที่เขาจะหน้าตาผ่องใสดูมีออร่า
แต่วันนี้ดูหน้าตาหมองคล้ำที่ลงหน้าหนึ่งวันนี้

แถลงข่าวในทุกครั้งเราก็จะเห็นสีหน้าเขาเนี่ย

และเขาก็ติดคุกหนึ่งคืนแรก
นะครับที่สพโคกขามที่สมุทรสงคราม
เปิดเผยออกมาแบบนี้เป็นเวรกรรมที่ผมทำมา
ไม่อยากให้แม่และครอบครัวมาเห็นผมในสภาพนี้
กลัวจะรับไม่ได้ไม่ต้องมาเยี่ยม
ส่วนแฟนสาวที่คบกันมา หกถึงเจ็ด ปี
คุณพีชก็เปิดใจพูดตรงกับแฟนสาวเหมือนกันว่า

แต่ตอนนี้แฟนสาวยังไม่ตอบกลับมานะครับ
เมื่อวานตำรวจนำตัวนายพีชมาสอบปากคำ

และหลังจากนั้นพาไปชี้จุดต่างนะครับ
โดยพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมพนักงานสอบสวนสพโคกขาม
นำตัวนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือนายพีช
ผู้ต้องหาคดีหวย เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ
คือเมื่อวานก่อนที่จะนำตัวมาที่
ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัย
เพื่อที่จะทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ

เรื่องของการถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาท

ก็ต้องนำตัวออกจากห้องขังก่อนใช่ไหมคุณ

คือห้องขังที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่
ก็คือที่สพโคกขามที่สมุทรสงคราม
พ่อค้าพีชได้มีการเปิดเผยด้วยนะ
ได้มีการพูดถึงเรื่องของการถูกควบคุมตัว

บอกว่าวันแรกที่นอนห้องขังผมนอนไม่หลับ
รู้สึกสำนึกถึงสิ่งที่ผมทำลงไป

ไม่อยากให้ใครในครอบครัวโดยเฉพาะแม่มาเห็น
เพราะไม่อยากให้แม่มาเห็นสภาพตนเป็นแบบนี้

ส่วนของแฟนสาวที่คบกันมา หกถึงเจ็ด ปีนั้น

แต่ตอนนี้แฟนสาวยังไม่ได้ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจน
ใช่ เพราะ ว่าตอนที่อยู่ในห้องขังเนี่ยก็เครียด แหละ เจ้าหน้าที่ ตำรวจก็พยายามดู กลัวว่าจะคิดสั้นหรือ อะไรขึ้นมานะคะก็เห็นว่าเอาพัดลมเนี่ยไป ให้ไป ให้พีทเพราะว่ากลัวยุงกัด แล้วพีทก็นั่งแบบหลังพิงกำแพงฟุบหน้าตลอดเวลาค่ะครับครับ ใช่ครับ เออครับ อะฮะ ครับครับคือเขาเครียดจัด
ริงนะเขาบอกว่าร้องไห้ตลอดเหมือนกันฮะไม่ว่าจะแถลงข่าวคุณก็เห็นภาพร้องไห้ใช่ไหม ไม่ว่าจะอยู่ห้อง ค่ะ
ขังก็ตำรวจบอกก็ร้องไห้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะนำตัวมา
ทำแผนก็มีการสอบปากคำโดยพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครสอบปาก
คำนายพีชนานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะนำตัวออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนพลตำรวจตรีมา
นะบอกว่าคดีนี้หากหลักฐานไปถึงใคร
ก็จะเรียกมาสอบขณะนี้ก็มีผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
มาแจ้งความไว้ประมาณสี่รายแล้ว
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่มาซื้อหวยกับนายพีช
ได้รับความเสียหายให้มาแจ้งความด้วย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการนำตัวนายพีช
มาชี้จุดเหตุการณ์ทั้งหมด สาม จุด
คือจุดที่นายพีชถ่ายภาพลอตเตอรี่ที่อ้างว่าถูก เก้าสิบ ล้าน
จุดที่ถ่ายภาพกับเจ้าของปั๊มน้ำมัน
และจุดที่สามคือจุดที่ขายลอตเตอรี่

ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาทำแผนนะคุณแป๊บเดียว
คือประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ

ไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะฮะ

ข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ข้อหาช่อกงประชาชน

แล้วก็สี่เรื่องของการขายลอตเตอรี่เกินราคา
และพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
และมีหลายคนตกเป็นเหยื่อในการช่อกงครั้งนี้นะครับ

ยืนยันคำให้การตามเดิม
แถลงต่อสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินที่ผู้เสียหาย
ทั้งที่ซื้อผ่านออนไลน์มาครับคุณนะครับ
ทั้งที่ซื้อกับเขาแล้วก็ยังไม่ได้ส่งลอตเตอรี่ให้

ผม ครับ เรายอมรับในข้อหา
ก็ที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ก็คงชัดเจน
ว่าผมยอมรับอะไรบ้าง ครับ
ส่วนใหญ่ที่หลักๆก็คือผมก็อยากจะกราบขอโทษพี่น้อง ประชาชนมากกว่าครับ
แล้วก็คนที่สั่งหวยนะครับทางออนไลน์
ที่ผมยังไม่ได้จัดส่งหรือว่าโอนตังมาแล้ว

เดี๋ยวผมเสร็จธุระเสร็จผมจะจัดการส่งให้ทุกคน

ผมจะโอนเงินคืนให้ทุกบาททุกสตางค์
ผมไม่มีความคิดว่าจะเอาเงินของพี่น้องประชาชน
ที่มาอุดหนุนผมหรือมาช่วยผมซื้อ สักคนเลยครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ในช่วงที่มีการสอบปากคำในช่วงเช้า

ที่ตัวนำตัวในพีชมาสอบปากคำสองชั่วโมงใช่ไหม

ด้านของร้อยตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ
ทนายความของนายพีชก็เดินทางมาที่โรงพักด้วย
เพื่อร่วมฟังการสอบปากคำนายพีชนะครับ
โดยทนายความบอกว่าพีชจะให้ปากคำเพิ่มเติมยืน
ยืนยันคำให้การตามที่แถลงกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้
และเรื่องของข้อหาต่างที่โดนแจ้งไปสี่ข้อหาเนี่ยนะครับ
เขาบอกพีชยอมรับแค่สองข้อหาคือช่อกงกับการขายสลากเกินราคา
ส่วนข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนั้น
พีชยอมรับว่าเป็นคนทำภาพขึ้นมา
แต่ไม่ได้เป็นคนอัพลงบนโลกออนไลน์
ส่วนข้อหาปลอมแปลงเอกสาร
ยืนยันว่าไม่ได้มีการปลอมแปลงนะครับ
และเมื่อวานแม่ของนายพีชก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจด้วย
แล้วก็เตรียมจะยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
ส่วนทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าเมื่อวานนี้ต้องสอบปากคำเพิ่ม
เพราะยังมีผู้เสียหายอีกประมาณห้าราย
แล้วก็ต้องรอว่าจะมีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของนายพีชอีกหรือไม่
รอการเข้ามาแจ้งความเนี่ยนะครับ
แต่วันนี้เองก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็เดินทางไปที่บ้านของพีชด้วยนะคุณ
บอกที่บ้านเงียบเหงาไม่มีใครอยู่บ้านมา๑๒วันแล้ว
ก็ไปเจอน้าสาวของพีชนะครับ
น้าสาวของพีชที่ถูกโยงนะคุณเรื่องของการไปโกงใครอะไรมาอีก

ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนิดเดียว
บอกว่าตั้งแต่มีเรื่องของพีชก็พยายามติดต่อกันก็ไม่ได้
ติดต่อครอบครัวติดต่อแม่ของพีค
ก็ติดต่อได้แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง
ก็ทราบว่ากำลังรวบรวมหลักทรัพย์ไปประกันตัวลูกชาย
ที่ศาลสมุทรสาครอยู่นะครับ
นี่คือเรื่องราวความคืบหน้ากรณีของพ่อค้าพีชนะครับ